เอาแล้วเล็กไปแล้วนะเฮ้ยเล็กไป
พี่พร้อม
ว่า
โอ้ยที่เลี้ยงไปแล้วแล้ว
ไปไป มาแล้วเนี่ย
บังให้ดีนะ ให้ดีนะ ยังไงไงมันไม่ถึงอะแต่ก็ต้องให้ดี
ดีนะ ให้ดีนะ ยังไงไงมันไม่ถึงอะแต่ก็ต้องให้ดี ชอบคนหล่อ
มาสิ เอาแล้วเล้งไปแล้วนะ เล้งไป เว้ยเล้ง ยี่เอาจริงนี่ว่ะ จริงเออกระโดดใส่นะ

ยลงเว้ย ลงเว้ยลงเว้ยเฮ้ย